เราก็มีเรื่องดีมาฝากชาวบันเทิงไทยรัฐด้วยนะคะ

จะบอกว่าคนนี้ขึ้นแท่นเจ้าพ่อใบ้เลขเด็ดเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ไปดูซิเลขมันมาจากไหนค่ะ
คืองวดก่อนวันที่สิบหกพฤษภาคมเนี่ย

ยังไม่เข้าเป้าไม่เป็นไรคุณผู้ชม
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแมวอีกสองตัวของคุณโย่งเนี่ย

ทูทูแปลได้ว่าสองสองนี่แบบนี้

คุณผู้ชมค่ะแฟนคลับก็เลยเออลองดูละกัน
เอาสองสองเนี่ยลองไปเสี่ยงดูปรากฏว่าถูกซะงั้นค่ะ
งานนี้แหละค่ะบันเทิงไทยรัฐเลยต้องขอเล็งต่อนะจ๊ะ
ไม่ว่าจะตามเลขต่อหม้อเลขอายุเลขทะเบียนบ้านของหนุ่มโยก
มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวมาส่องกันใกล้เลยค่ะ
เอางวดหน้าแล้วกันงวดหน้างวดหน้าแต่แต่แต่ล่าสุดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
คือแมวที่เลี้ยงอยู่ชื่อทูทูสองสองเหมือนกันออกออกทูทูใช่
แต่ผมไม่ได้ซื้อทะเบียนบ้านนะฮะเลขที่เท่าไหร่นะ
ทะเบียนบ้านเลขเดียวกับทะเบียนรถ เลขเลขสิบห้า แต่ผมไม่เคยซื้อนะผม
แต่แล้วแต่คือแล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบแล้วกัน

ตอนแรกก็เฮ้ยโหนี่มันได้แล้วเนี่ย
ก็ดีใจที่ไม่ได้ซื้อถ้าซื้อ
ซื้อก็โดนมาแล้ว
ตัวเลขเยอะไปหมดเลยขออนุญาตไม่พูดซ้ำนะคะ
เพราะว่าอะไรดวงใครดวงมันจริงแต่ว่าอยากจะให้ติดตามนี่
ไทยรัฐทีวีของเราแน่นอน ดิฉันเมมไว้ในสมองแล้วว่าเลขต่อหม้อมันตรงกับเลขของ
คุณแซคชุมแพรข่าวก่อนหน้านี้เลยเป๊ะ ตั้งแต่เช้าวันนี้งงไปหมดไทยรัฐอะโอ้เลขเยอะ